กลับมาเจอกันกับภาวะปกตินะฮะ
แล้วเธอก็ไม่มาพร้อมคุณกัญชัยเดี๋ยวก็จะมีคนไลน์มาถามว่า

ว่าจะแต่งงานแล้วเหรอ
คนเราเนี่ยอายุหกสิบกว่ายังมีแฟนได้พี่เหมียว

ฮะมันทำให้ทุกคนมีหวัง

เขาสวยเขาแบบตอนนี้เขามาใส่เสื้อไซส์สี่แล้วนะ

มากอารมณ์ดีนานที่จะเห็นหนูแสดงความคิดเห็น

ไม่ก็ดีอารมณ์ดีพี่ม้าแฮปปี้มาก
นางแฮปปี้ใช่ไหมนางซอฟต์

เคยเห็นไอจีเขาป่ะล่ะ

แม้จะทำอะไรก็ตามไม่เคยโดนดุอีกเลยค่ะ

พูดว่าฉันไม่เคยมีผัวมายี่สิบปี
ฉันรักษาโอ้โหรุ่นนี้ไม่ต้องรักษาแล้วมั้งพรหมจรรย์

ปีเนาะ โอ้ยฉันไม่เห็นต้องอยากมีเลย
ด่าใครมีผัวด่า เข้าใจเข้าใจ

ก่อนจะ ไปเรื่องพี่ ม้าอยาก ถาม นางไม่ตู่แล้วนะ ตู่รันไม่ตู่แล้วนะ
อยากถามบนศีรษะคุณแอนจี้

อ๋อมีอะไรเหลือในตลาดก็เอาอันนั้นมา

เดี๋ยวมีตะไคร้ใบมะกรูดอะเดี๋ยวมาเพิ่มเขาจะได้เป็นเครื่องต้ม
ทุกคนอยากจะรู้เรื่องคุณนายม้า แฟนเขาคือใครชื่อเหมียวละ ใช่

ปิดปากเงียบเขาไม่พูด เขาทำอาชีพอะไรเธอผู้ชายทำอาชีพอะไร
คุณไม่มาถามหนูได้ยังไงคะ เอาฉันไม่รู้ก็นางชอบแอบแอบแอบอยู่บน
ถามพี่เหมียวพี่เหมียว ไม่รู้เลย
สาบานเป็นความลับจริง
ต้องถามพี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้วันนั้นได้ยินพี่ม้าพูดกับพี่หนุ่ม
จริงแล้วคนที่รู้มากที่สุดคือคุณพี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้
พี่หนุ่มรู้พี่หนุ่มรู้เพราะว่าพี่หนุ่มได้คุยด้วย เขาเป็นแฟนกันมากี่เดือนแล้วเธอ

เกิน หกเจ็ดเดือนแล้วมั้ง เกินเกินเกินเป็นปีปีอะเป็นไม่ใช่ปีปีเป็นปีอะ ไม่แต่
เท่าที่ฟัง เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนคือเขารู้จักกันมาก่อน ตั้งแต่ต้นปี จีบกันด้วยเหรอเธอ

หนูโดนด่าอีกแล้วคุณแม่อ่านข่าว ไม่ต้องอ่านข่าวเวลาเรามีเยอะเธอไม่ต้องห่วงวันนี้
ทำไมนะนางรียูเนี่ยคือเมื่อก่อนนางเคย เคยเป็นเพื่อน
กัน เอาแล้วไงพี่เหมียว เขาเคยรู้จักกันนะเออ เป็นเพื่อนกันสมัย
เขาเคยรู้จักกัน ได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นจากคุณกัญชัย
ใช่ เคยรู้จักแม่ไม้ยังมีฮอร์โมนความหวานอยู่อย่างแรงค่ะ
เออก็ทุกวันนี้นางไม่ด่าไม่เห็นเหรอ
อารมณ์ ดี ความรักทำให้คนอารมณ์ดีด้วย ดูสิ นางอารมณ์ ดีทุกวันนี้ปีเพราะฉะนั้น ขอ ให้ความรักของนางอยู่ถึงสงกรานต์ปีหน้า
มือกันเข้าประตูวิวาเรียบร้อยแล้วตอนบ่ายสองที่ผ่านมา
ใช่อันนี้เพื่อนเพื่อนพักโบกอมนี่ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท

พี่ตกลงเองของพี่เลยนะคะคุณพี่ค่ะหลัวพี่มายังไง
พี่จะไม่เกี่ยวกับเขาพี่เพิ่มพี่
ได้ฟังเปียโนที่เขาเล่นบ้างไหมคะเพราะว่าพักโบกอมนี่ถือว่ารับหน้าที่วันนี้คือเล่นเปียโนนะคะ
แต่เขาไม่มีข่าวไงเขาแบบเขาจะปล่อยภาพออกมาให้เอง
เขาไม่มีเพราะว่าสื่อมวลชนห้ามเข้านะคะห้ามบันทึกภาพไม่มีการแถลงข่าวใด
เพราะว่าจริงแล้วเขาต้องการความเป็นส่วนตัวมากแล้วก็มีเฉพาะเพื่อนแล้วก็ญาติสนิทจริง
ของทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ยรายงานข่าวเขาบอกว่าของทางเจ้าบ่าวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคนของทางเจ้าสาวหนึ่งร้อยยี่สิบคนแค่นี้
แล้วก็จัดโต๊ะนั่งเป็นสองฝั่งแค่นั้นเอง

ดาราก็คงรวมอยู่นะรวมเพื่อนรวมญาติเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้
ไปร่วมงานหลายคนนะเนี่ยพักโบกอมพัก
โบยองก็ไปนี่นะคิมจีวอนคิมจงกุ๊ก

คิมซีฮอนเนี่ยไปกันหมดเลยอย่างนี้เห็นไหม

ในงานแต่งก็คืออีกวางซูแล้วก็ยูอาอิน

วาอินก็เป็นเพื่อนเขาก็อ่านการ์ดจดหมายแต่งงาน
อาอินก็น่ารักก็เล่นเก่ง
ใช่ที่งานก็มีญาติแล้วก็เพื่อน
กรุงโซนนี่แหละประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นสถานที่กลางแจ้ง
แล้วก็รอบล้อมไปด้วยอาคารที่แบบไม่สูงมากนักอะไรแบบนี้
ดูดูดูดู เหมือนในละคร น่ะ
ผู้หญิงก็เป็นนางเอกใช่ไหม ผู้หญิงนางเอก อายุมากกว่า
ส่วนใหญ่ดาราเกาหลีได้ผู้หญิงมากกว่า เขาเขาตั้งชื่อเขาตั้งชื่อคลิปเอ่อเขาตั้งชื่อกลุ่มเขาว่าทรง
เราแปลกไหมว่าดาราไทยเราหลายคนซูกัสเองหรืออะไรกันเองเนี่ย
ที่โดนส่งไปที่เกาหลีแล้วอยู่ไม่ได้ เพราะว่า
พี่เขาบอกว่าตื่นเจ็ดโมงซ้อมไปถึงตีสอง
กฎข้อที่หนึ่งห้ามจับโทรศัพท์

แล้วก็เหมือนแบบบ้านเรียลิตี้เลย
ตั้งกล้องไว้ว่าดูพฤติกรรมว่าทำอะไรบ้าง

นี่แหละนี่แหละนี่แหละ

แสดงความยินดีด้วยค่ะ

พี่เหมียวดูตามมารยาทเสียใจหลัวพี่มีตั้งหลายคน

ไปดูย้อนหลังว่าคุณนายม้าจะมีหลัว

จะมีหลัว นี่ไงบอกคุณกึ้งเคยเอาจุงกิมาโชว์ที่เมืองไทย งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่อไปกัน
คือผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานมาจากจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
มีชาวบ้านเนี่ยแห่เข้าไปกราบไหว้เขาถือว่าเป็นวงแหวนพญานาค

ถนนสายอะไรน้อง สองศูนย์แปด นะฮะที่โกสุมพิสัยท่าพระเนี่ยห่างลงไปประมาณ
อ๋อลงไป๓๐เมตรพบหนองน้ำนะฮะเออหนองสะพังนะครับ
ตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยด้านหลังศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ของตำบลเขวาไร่นะฮะ
ซึ่งเป็นสระน้ำที่เอาจริงแล้วเนี่ยสระน้ำอันเนี่ยเขาไปใช้เป็นน้ำปลาในหมู่บ้าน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
ทำให้ทางอบตต้องเอาไม้ไผ่มาทำทางขึ้นลง
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยแม่ชาวบ้านเขาต้องการแบบว่า
ใกล้ชิดใกล้ชิดตอนนี้ต้องเอาไม้ไผ่มาปิดหน่อย

แล้วก็ติดป้ายว่าขอร้องเถอะว่าอย่าลงไป
อย่าลงไปเลยแล้วก็อย่าไปแตะวงแหวน
พอข่าวมันกระจายออกไปเรื่อย
ก็มีการวิจารณ์กันต่างว่ามีพญานาคอยู่ในสระน้ำ
แล้วได้มาทำวงแหวนเพื่อให้จะได้เป็นประตูเข้าออกของพญานาคอีก

เห็นไหมล่ะประตูเข้าออก
ชาวบ้านต่างพื้นที่เนี่ยก็ได้รับข่าว

ที่สำหรับขึ้นลงขึ้นลงหรือเปล่า

แล้วจังหวัดนี้ด้วยอะ

ชาวบ้านจากต่างจังหวัดมาเต็มเลย

ได้เชิญหมอทำมาแบบมาดำเนินการพิธีบายสงบายสีกัน
แม่ชาวบ้านบอกทำไปทำมาได้เจ็ดหก
มาจากไหน
มาดำเนินการพิธีบายสีเจ็ดหกสาม ถนนสองศูนย์แปด เขา มีวิธีของเขา น้องจำได้แล้วว่าเลขอะอืมดูสิ นั่นสิ ของรถเมย์ไปที่ทางใต้บ้างค่ะ ถนนอะไรนะ ไม่ซ้ำกันเลยอะ ถนนกับตัวอะไรเนี่ย
จังหวัดสุราธานีนะคะ

ว่านายสมศักดิ์การินตาผู้รับเหมาก่อสร้างสะพาน

คือเขาคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ยฝัน
ว่ามีผู้หญิงชุดขาวมานั่งทับอก
แล้วก็บอกว่าเหยียบมาหลายครั้งแล้วด้วยนะ
ฝันซ้ำเหมือนกันสองคืนติดกันเลยค่ะ
ก็เลยลองขุดบริเวณที่รถแบ็คโฮข้ามคลอง

เออกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะคะ
ใกล้เคียงก็ทยอยกันมาตามที่ว่ากันเลยนะคะ
กราบไหว้ไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่
ผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานข้ามคลอง
พลงขุดพบก่อนนำขึ้นมาวางไว้ริมถนน
พร้อมกับมีผู้คนนำดอกไม้ทูบเทียนผ้าสีมากราบไหว้ขอขมา
แล้วก็ขอโชคราบกันเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับไม้ตะเคียนทองที่พบก็มีขนาดรอบวง หนึ่งจุดห้า เมตร

อกจากนั้นก็ยังมีเรือไม้ขุดที่ยังจมอยู่ในดิน

ซึ่งคาดว่าเป็นไม้ชนิดเดียวกันและขนาดรอบวงใกล้เคียงกัน
ซึ่งเตรียมปรึกษาเจ้าของที่ดินริมคลอง

เขาก็คาดกันว่าถูกตัดมาเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน

แป้งก็ต้องมาเอารวดนานแล้ว
เด็กแคร์ได้โฆษณาฟรีเลยนะ

ทูบเทียนผ้าและน้ำแดงก็มา

ตะเคียนมีใครเอาไปสร้างบ้านไหมเธอรู้ไหม

ตกกลางคืนอ้วนยังออกมาลำให้อ้วนดูอยู่เลย

เขาก็อยู่กับนางรำ ก็จากนางจนนางก็รวยอะ
แต่นางต้องรู้จักอยู่กับเขาอะ ใช่
เธอฉันไปขอไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ที่อำเภอพานกระต่ายหนุ่มใช้คำว่าหนุ่มพรานกระต่าย

ตัวเลขอายุก็เอาเหรอฮะ อ๋อ เอาค่ะ

บ้านเลขที่เก้าเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะน้อยหน้าเธอสองคน

บ้านเลขที่เก้าหมู่สามที่ที่อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย

แล้วก็นายบัวเผียนอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าของปลาไหลสีทองลำตัวยาวเจ็ดสิบเซน
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยนะฮะ

เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกาเนี่ยเขาขี่จักรยาน

ผ่านถนนลูกรังที่น้ำมันไหลผ่านถนนเนี่ยน้ำท่วม
ก็เห็นปลาไหลเนี่ยนอนนิ่งคิดว่ามันตาย
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นปลาไหลสีทอง
เมื่อเข้าไปใกล้มันไหว้มาหาเขา

เพราะจตุจักรมีขายเยอะ เวลาเราไป
ปลาไหลนี่ฉันไปซื้อปลาไหล แต่มันใหญ่ แต่โอเค แต่เขาบอกว่าจุดแปล แต่ตัวนี้ เจ็ดสิบเซน สองฟุต ตัวใหญ่เปล่าตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
คือที่ไหว้มาหาไหว้มาหาแล้วเชื่อง เอานี่
ใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวจะ ใช่ป่ะแล้ว ก็ช่วยกันสังเกตการณ์ไปด้วยอะไรแบบนี้
นี่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เรียบร้อยนะคะ
ยอดเงินบริจาคอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านบาท
ไปช่วยทั้งหมด สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทย
ลำปางผ่านจังหวัดลำปางด้วย

เก้าคนละเก้าไง เดี๋ยวฉันไปพร้อมคุณก้องปิยะเดี๋ยวก่อน

ทำให้ทำอะไรที่ตัวเองถนัดดีกว่าไหม

ช่วยกัน แล้วนี่ตูนจะวิ่งไม่เดินด้วย วิ่ง

มันจะได้จังหวัดหนึ่งไหม

ต่อไป เธอว่ามา เอาของพี่ พูดเอง
คือเขาบอกว่าวันนี้แองจี้แองจี้อะก็

สาร โดนเทผิด

ว่าพระเอกคนนี้

เป็นแค่ผู้เสพถือ

ระดับ นางเอกไหม

ว่ามากินกับพระเอก อ๋อ

แล้วจนรอดก็ไม่ได้เรื่องสักทีแถมเสพทีนี่ก็ลงไม้ลงมือ
รักก็รักอะก็ทนอยู่ตัดสินใจในที่สุดไม่ไหวหาชีวิตใหม่ดีกว่า

งานนี้ก็อยากจะเตือนดังให้เลิกซะตอนนี้ยังพอถอนตัวทัน
ทุกวันนี้บทพระเอกก็แทบจะตกไม่ถึงมืออยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นพระเอกแต่เป็นพระเอก เป็นเบอร์ตัวสอง
องเหรอ ไม่ใช่ เบอร์หนึ่งนั่นแหละแต่หมายว่าชื่อสองพยางค์ อ๋อ รู้
ชื่อสองพยางเหรอเบอร์หนึ่งชื่อสองพยาง

เขาบอกอย่างนี้ตอนนี้ยังพระเอกคนนี้ยังหนุ่มละอ่อนสาว
ยังกรี๊ดการ์ดอยู่อนาคตสิจะเป็นพระเอกขี้ยาไม่มีคนจะ
ยังดังอยู่ไหมเธออายุเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่

นะฮะแล้วก็เลยบอกว่าอาจารย์ลักษณ์จะบอกว่า

เมื่อดาวย้ายดาวยกกันใกล้สิ้นปีโดยเฉพาะราศีที่ดวงจะดี
เขาบอกให้ไปตามไหว้ตามวัดต่างซึ่งวัดต่างจะมีเรื่องเล่า
เพราะฉะนั้นพิธีกรแล้วก็มูขั้นเทพเราจะไปบุกจังหวัดอายุทยากันนะ

นี่ไปกันทำไมจะต้องไปไหว้พระนอนเพราะอะไร
คนที่ดวงโดนราหูทับอยู่หรือดวงลาหูเข้าอยู่
จะต้องไปไหว้นี่เพื่อเป็นการสะดอกเคาะอะไรบ้าง
บางทีการสะดอกเขาไม่ต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาเยอะ
แค่ไปไหว้ ตอนน้ำท่วมใหญ่นี่วัดนี้ท่วมเยอะ
ไปไหว้แต่ละวัดเนี่ยต้องไปไหว้อะไรกันบ้าง